คิวงานหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยยาวไปนู่นข้ามปีหกหกไปแล้ว
ยาวมากคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าปังจริงอะไรจริงจ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านจัดสรรนั่นไง
รวมถึงธุรกิจโรงแรมที่กำลังจะสร้างอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามด้วยค่ะ
ความคืบหน้า ตอนนี้ถ้าคิด เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ประมาณ เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้า สู่ The Boss
มันต่อยอดมาจากงานแสดงหน้าเวที
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้ก็อายุ สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ สิบ ปีก็ สี่สิบห้า แล้ว
ไม่รู้แฟนจะให้โอกาสแบบนี้หรือเปล่า

แม้ว่าอนาคตนะคะถ้าหากว่างานแสดงหมอลำใจเกินร้อยจะน้อยลง
อย่างน้อยนะก็มีธุรกิจนะที่ทำอยู่เนี่ย
ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยเราตอนนี้ผมสามสิบห้า

ไม่รู้ว่า สี่สิบห้า ทุกคนยังจะให้โอกาสเราได้ไปแสดงอยู่หรือเปล่า
แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ไปตลอดเราก็จะเอาตรงนี้เป็นหลัก
เพราะงานแสดงเนี่ยคือมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
มีโรงแรมนะฮะแล้วก็มีหมู่บ้านจัดสรรที่มหาสารคามนะครับ

ขายของได้ไหมครับ ใครอยากมี ยา
อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะฮะราคาที่จับต้องได้
แล้วก็อยู่ในทำเลคุณภาพด้วยนะฮะ
มีหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านขายแล้วก็มีโรงแรมด้วยที่ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
ก็ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ